มาดูคลิปนี้ที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย

ว่าทำไมล่ะที่โรงพยาบาลเนี่ย
มันเป็นที่ที่รักษาแล้วก็ช่วยชีวิต

รุมตีกันในโรงพยาบาลเลยนะคะ

เป็นภาพแบบนี้เกิดบ่อยครั้งขึ้นนะฮะ

สาเหตุที่มีการรุมทำร้ายกันเกิดจากความแค้น
ก็รุมตีกันไปรุมตีกันมาเนี่ย

ใช่แล้วก็ทำให้มีคุณตาเนี่ย
อายุเก้าสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เขาก็เห็นคลิปนี้เหมือนกับที่พวกเราเห็น
ก็เลยเป็นหลักฐานชั้นดีเลยคุณผู้ชม

ก่อเหตุได้ทั้งหมดแล้วทั้งสิบห้าคนนะคะ

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์รุมทำร้ายกัน
หน้าห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลชนบุรี
ตั้งแต่ช่วงคืนของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็มีพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ได้
หลังจากนั้นแชร์กันไปในโลกโซเชียลมีเดีย
โดยเรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็เปิดเผยนะ
อันนี้อยากรู้ว่าสาเหตุไปตีกันในโรงพยาบาลทำไมฮะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตำรวจเขาบอกแบบนี้

บอกว่าใช้เวลา หก ชั่วโมง ตามจับได้ทั้งหมดเลย ครับ
เบื้องต้นเนี่ยสาเหตุเริ่มมาจากเหตุทะเลาะวิวาท
ในซอยทานทิพย์หมู่สองที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมือง
มีผู้บาดเจ็บสามคนถูกมีดฟันตามร่างกาย
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือคุณตาวัยเก้าสิบแปดปี
คุณตาเปล่งบุญประเสริฐเป็นเจ้าของห้องเช่า
และกลายเป็นผู้บาดเจ็บใช่ไหมคุณตาวัยเกือบร้อยปี

ทีนี้แล้วก็เป็นสาเหตุที่มาของการตามไปตีกันที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะไล่เรียงกันเลยคุณผู้ชม
กันหน่อยสิว่าทำไมคุณตาถึงได้รับบาดเจ็บถูกมีดฟัน

ใช่ค่ะคือคุณตาเขาเป็นเจ้าของห้องเช่าไง
ก็มีการไปทวงเงินค่าเช่ากับทางนายสายันแทร่เตียว
ทีนี้ก็มีปากเสียงกันตอนที่ไปทวงเงินเนี่ยนะ
หลังจากนั้นลูกชายของนายสายัน
ก็พาเพื่อนวัยสิบห้าปีมารุมทำร้าย ตาเปล่ง

ใช่ค่ะทีนี้กลุ่มลูกหลานของตาเปล่ง
พอทราบเรื่องเสร็จแล้วก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
คือรู้ว่าตาเปล่งถูกนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาล
ลูกหลานของตาเปล่งบอกใครทำร้ายตา
ดังนั้นอ้าวใครทำร้ายมา ตามมาเลยค่ะ
มาแก้แค้นที่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลชนบุรี

ใช่ก็ทำให้ตาบวมปูดโหนกแก้มซ้ายแตก

นี่แหละก็เลยเกิดการรุมทำร้ายกันขึ้น
แล้วก็มีคนบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ส่วนทางหลานชายตาเปล่ง
คือนายอนันต์บุญประเสริฐขอโทษกับทางโรงพยาบาล
ขอโทษกับทีมแพทย์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

ในฐานะที่ฉันก็รักตาเป็นหลาน
แล้วเห็นตาถูกทำร้ายแบบนี้ถูกมีดฟันแบบนี้
อีกฝ่ายหนึ่งที่ทำร้ายจริงก็เป็นญาติกันนะ
สรุปที่นั่งอยู่ในห้องนี้เป็นญาติกันหมดเลยนะ

ใช่จากจุดเริ่มต้นเป็นญาติกันแล้วก็มีเพื่อนของญาติเนี่ย

ก็เลยลงมือก่อเหตุจากการบันดาลโทษะ
ฟังเสียงหลานผู้เสียหายค่ะ
พอตามมาโรงพยาบาลเสร็จตำรวจก็มาสอบปากคำตากับกับคู่กรณี
กับแบบว่า พอสอบเสร็จเขาก็จะกลับตำรวจอย่างเงี้ยเขาก็จะกลับ
เหมือนกับแบบเขาเขาจะปล่อยปล่อยตัว นะครับไม่มีการล็อกตัวไว้
ซึ่งทางทางทางผมแจ้งพยายามฆ่าไปครับทนไม่ได้ครับ เพราะตาโดนฟันครับ
บันดาลโทษะครับ อดใจไม่ไหว ครับผม
เหตุการณ์นี้มาเราอยากขอโทษหมอโทษสังคมโทษคนไข้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากขอโทษโรงพยาบาลชนบุรีแล้วก็หมอด้วยครับ

ครับ เป็นใครผมก็ทนไม่ได้ครับ
ผมไม่เออผมไม่ได้ทำผิดจริงนะผมก็ขอโทษกันแล้วกัน เพราะว่าผมไม่เคยผมไม่เคย
ทางด้านตำรวจก็ยืนยันนะคะว่าจะเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องทุกราย

ถึงเกิดเหตุในสถานพยาบาลด้วย
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ทีนี้ก็เป็นห่วงอาการของคุณตาเปล่งเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วนะคะสามารถพูดคุยได้ปกติ
แต่ว่ายังไม่สามารถยกแขนข้างที่ถูกฟัน
คือแขนหัวไหล่ขวาคุณตาถูกฟัน
แล้วก็ที่ศีรษะมีรอยเลือดออกด้วย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวนะคะ